สวัสดี สวัสดี

เพราะอะไรดอกไม้ถึงเต็มหัวขนาดนี้
หนูสาวโอ้ยพอดีว่างชิวรถก็ไม่ติดอะไรก็ไม่ติด
จะแต่งตัวสวยไปวันเดี๋ยวไปเตรียมไปเวียนเทียน

ใช่กับว่าเออวันนี้จะสนุกสนานแล้วก็รอคุณแม่มดดำ

ขนาดรถไม่ติดคุณแม่มดดำก็ยังมาไม่ถึง

เพราะว่าเธอคิดว่ามารถตู้ธรรมดาก็ได้แล้ว

ก็รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยววันนี้มาแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ดูดอกไม้บนหัวแองจี้ไปพลาง
หนวดหนูก็ไม่ได้กบแป้งก็ไม่ได้ทา

ไม่ทันแล้วค่ะคุณค่ะ ก็เขียวดี
เออแต่แล้วหนูสวยนะนี่หนูทำเองนะคุณแม่นี่
ไม่แล้วต่างหูคุณใส่ยังไงอะเออมันเป็นอะไรอะ
ก็เอากาวสองหน้ามาแปะ แต่ก็ดูใกล้ๆดิ หนูหันไม่เห็นแล้วหนูแบบ ยังไงอะ สกอตเทปที่เป็นสองหน้าบางๆ ไม่ใช่กาวสองหน้าเหมือน เหมือนสกอตเทปอะ

กินส้มมาด้วยเนี่ยปากเลอะหมดโอ้แต่แล้ว คือกับว่าเออเดี๋ยวช่วงที่แบบ สั่งสั่งส้มติดหนวด เราว่าคุณได้ลุกกันแหละค่ะเพราะว่าตัวจริงเขาวิ่งไปแล้วค่ะคุณ คุณคุณแม่มดดำเชิญเลยค่ะคุณแม่ไม่ต้องดีลาคุณแม่หนู เขา
พี่แฟน

คราวนี้ไม่นั่งมอเตอร์ไซค์คะ ก็วันหยุดขอนั่งรถตู้กับเขาบ้าง เพราะรู้สึกว่าไม่เคยได้ใช้รถตู้กับเขาเลย เออ รถไม่ติด นั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวัน ผู้สีผมใหม่สวยมาก นี่เธอเขาไม่นั่งมอเตอร์ไซค์เพราะมันมีเรื่องม

แต่สีผมสวยขอชมจริงค่ะมันเข้าหน้ามันทำให้คุณแม่ดูหน้าคุณแม่ผ่องด้วย
จะมันปุปะอีบ้า ไม่หน้าผ่องใสเหมือนดวงจันทร์ สวย เหรอ คืนนี้ใช่ไหม ฟูมูล อาบ แสงจันทร์พี่จะไปอาบเหรอ เหรอ คืนนี้คืนนี้ ฟูมูล ต้องทำพิธีอะไรไหมอาบน้ำกลาง แสงจันทร์บ้าเหรอ แก้ผ้าบ้าสิเธอตำรวจได้จับฉันสิเอามาดูพี่จะไปอาบแสงจันทร์ไหมขอเจ้านายลงสระว่ายน้ำบ้านเจ้านายไงเธอ
ดีเขาบอกอาบแสงจันทร์กลางคืนแล้วมันดี
ก็ดูคนดังมีใครไม่อาบแสงจันทร์บ้างล่ะวันพระจันทร์เต็มดวงอะ
คนดังเธอไม่ถามดรอีเลฟเฟ่นล่ะ

วันนี้นะคะนายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
เปิดเผยถึงสถานการณ์ปริมาณฝุ่นละออง
ที่เราต้องใส่หน้ากากกันมาเป็นแรมเดือน

คนกรุงเทพเรียกว่าเรียกว่าฤดูหนาวเนี่ยนะฮะ
เป็นเพราะว่ามันเกิดความกดอากาศสูงจากจีน

ก็เลยเกิดฝุ่นที่มันไม่เคลื่อนที่ไปไหนไอ้ฝุ่นพิษเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ค่ะมันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว

จะลาฤดูหนาวแล้ว ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด กุมภาลาอย่างเป็นทางการ มันลาจริงๆแล้ว

ซึ่งนะคะประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ทำให้อากาศจะกลับมาเป็นปกติคือไม่มีฝุ่นพิษอีกต่อไป
เพราะว่ารักษณะที่กดทับอยู่มันหายไป
ซึ่งปริมาณฝุ่นที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นทุกปีเลย
ช่วงที่อากาศเป็นแบบนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ย
แต่กรมควบคุมมลพิษเขาจะดำเนินมาตรการแก้ไขต่อไป
กว่าสถานการณ์นั้นจะกลับสู่ภาวะปกติ

นี่ไงเขาจะมีมาตรการป้องกันระยะกลางระยะยาว
เขาจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงตั้งแต่กลางปีนี้ถึงพศ สองพันห้า

ปรับการใช้รถยนต์ที่มีคุณภาพมากขึ้น
พัฒนาระบบขนส่งมวลชนควบคุมโรงงานอุตสาหกรรม

เชื่อว่าถ้าหากว่าแก้ปัญหาอย่างนี้แล้ว
ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ใช่ไหม
วันนี้เนี่ยนะคะตอนเจ็ดนาฬิกาเนี่ยทุกพื้นที่นั้น
ปริมาณมีที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อ
ลูกบาทเมตรพอดีเป๊ะคือพอดีเลยนะฮะ
คุณภาพอากาศอยู่ในระดับดีถึงดีมาก
อาจจะเพิ่มมากขึ้นติดตามกันต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเรื่องอากาศ

ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นวันหยุดหรือไม่วันหยุด
ลมมันอยู่ที่ลมอย่างเดียวเลยว่าลมมันพัดหรือเปล่า
เราสังเกตว่าช่วงนี้สามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยลมมันเยอะ
ลมพัดปุ๊บฝุ่นมันก็ไปเยอะ
คุณลองเปิดหน้าต่างดูหน้าบ้านคุณมันจะมีลมเข้ามา
แต่ในช่วงที่คุณภาพอากาศต่ำคือมันไม่มีลม
มันกลับไปที่เชียงใหม่เหมือนกันเชียงใหม่มันก็ไม่ค่อยมีลม
แต่ก็ยังมีการเผาป่าอะไรกันมากขึ้นมากขึ้น
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิลมก็ไม่มีควันมันก็จะวนอยู่อย่างนี้คือ
นี่คือหลักชาวบ้านนะไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์เลย

แต่วิทยาศาสตร์เขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด นี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะท่านผู้ชม

เมื่อวานนี้แองจี้ฟังเพลงหนักแผ่นดินหรือเปล่าเธอ

มีการโต้ตอบไปมาเยอะแยะไปหมดเลย

สองพันห้าร้อยสิบแปด ตายจากชาติที่แล้วหรือยัง
คือคุณคิดดูเองแล้วกัน อย่าว่าแต่เกิดใหม่ต้องใช้คำนี้
เมื่อวานนี้พบทบก็พูดว่านะไปไปเพลงอะไรที่ดังที่สุด
หนักแผ่นดินนะไปถามบิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมบอกไปฟังเพลงของที่พบทบบอกเลย
ก็คือหนักแผ่นดินล่าสุดนักข่าวก็ไปปั่นนายกตู่ต่อ
คุณวันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยหลังจากเมื่อวานนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะหลังการประชุมคอรมอลเนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคอสชเนี่ย
กล่าวก่อนให้สัมภาษณ์คือเอาง่ายแล้วล่ะกรณีที่พักเพื่อไทย
โดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เขาเสนอนโยบายอย่างนี้
เสนอนโยบายคือจะทำศูนย์เท่าแก่น้อย ศูนย์เท่าแก่น้อยนี่คืออะไร
ศูนย์เท่าแก่น้อยสมมุติแองจี้แองจี้บอกอยากเป็นแฟชั่น
อย่าลืมคนรวยกู้เงินง่ายคนจนกู้เงินยากถูกต้องไหม
ถ้าสมมุติภาษา แบบวัยรุ่นสำหรับวัยรุ่น มีงบไปเถอะ
เพื่อที่จะเธอเนี่ยไปทำธุรกิจของเธอให้โต
คุณหญิงหน่อยบอกอ้าวไม่ต้องไปห่วงจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะ
จะไปหาเงินจากการตัด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อยุทธโปรกรณ์ของกลาโหม
ปรากฏว่าแค่นั้นแหละว่าจะต้องก็คือเป็นนโยบายของพักเพื่อไทยเขานั่นแหละ
ว่า๑ไปตัดลบงบประมาณของกระลาโหม๑๐
เพื่อที่จะแบบว่าเอาไปที่ไปต้องไปซื้ออาวุธทั้งหลายทั้งปวง
เอามาทำเป็นศูนย์สตาร์ทอัพให้กับเด็กรุ่นใหม่
กับอีกสิ่งหนึ่งยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะฮะ
หน้าที่ก็คือเขาบอกการเกณฑ์ทหารเนี่ยเราเกิดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็มี
ได้ยินว่าเกณฑ์ทหารมาตลอดแต่ไม่ใช่พักเพื่อไทยพักเดียวนะฮะ
ที่มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารคุณลองไปดูพักดีประชาธิปัตย์
ก็ให้สมัครทหารแบบสมัครใจ อนาคตใหม่ก็ให้สมัครทหารแบบสมัครใจ
เพื่อไทยก็ให้สมัครทหารแบบสมัครใจนั่นก็คือเป็นแบบว่าเหมือนนโยบายการหาเสียง
นายกเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยหน้าที่ป้องกันประเทศไม่ใช่ทหารอย่างเดียว
แต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
การเกณฑ์ทหารเนี่ยก็เป็นการเป็นสถานที่ถือเป็นหน้าที่รัฐธรรมนูล
แต่ไม่ได้ทั้งหมดใช้หลักพอเพียงนะฮะในยามสงครามจริงแล้ว
นายกเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีความขัดแย้งเล็กน้อยหรือเปล่านะ
จากนั้นมีการใช้อาวุธก็เหมือนกันในอดีตนั่นแหละ
แต่นายกก็ยังกล่าวต่อว่านี่การที่เสนอให้ลดงบกลาโหม
ต้องไปดูแต่ละกระทรวงเนี่ยมีงบเท่าไหร่

การเกณฑ์ทหารหรือการเป็นทหารเนี่ยมันเป็นหน้าที่ตามรัฐมนูล
คนไทยทุกคนที่ไม่ใช่ในยามสงครามก็มีจำนวนเท่านี้แหละ
เมื่อถึงยามสงครามถ้าไม่มีการสู้รบกันจริง
หลายคนอาจจะบอกว่าไม่มีมันจะแน่ใจได้ยังไงมันจะไม่มี
การหาเสียงถ้าเอาแต่สนุกปาก

ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดอะ
ในเรื่องของการช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติ

ก็จะเห็นว่าทหารเท่านั้นที่จะออกไปทำงานได้
ยุทธโปรกรณ์ทางทหารหลายอย่างนะ

ไม่ว่าจะฮอยานพานะต่าง
ก็มาใช้หมดไม่ใช่เก็บไว้ใช้ทางทหารอย่างเดียวเมื่อไหร่ล่ะ

คืองบทหารแองจี้มันสองแสนกว่าล้าน
คือหมายถึงว่างบงบที่ของของกระทรวงกราโหมเนี่ย
หมื่นล้าน ก็ พรรคเพื่อไทยเขาก็เลยบอกว่าเหมือนแบบข้อเสนอว่าอ้าวตัดสำหรับเป็น
ทำสตาร์ทอัพให้กับนักธุรกิจเถ้าแก่น้อยรุ่นใหม่เนี่ยตัดมา สิบเปอร์เซ็นต์
มันก็จะได้เงินสองหมื่นกว่าล้านเพื่อพัฒนาธุรกิจอันนี้คือคือ
นโยบายการหาเสียงของเขาซึ่งนายกเขาก็ตอบมาเมื่อกี้นี้อ้าว
อย่าเอาแต่สนุกปากนะต้องนึกถึงประเทศชาติด้วยวันหน้าถ้าเกิด
อะไรขึ้นมาท่านต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะอย่างภัยพิบัติน้ำท่วม
มีแต่ทหารที่ออกมาทำงานยุทธโปรกรณ์ทางทหารเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นำมาใช้ดูแลประชาชนเก็บไว้ทางทหารอย่างเดียวซะเมื่อไหร่
ถ้าไปตัดงบทั้งหมดแล้วมันพังจะทำยังไงอายุการใช้งาน
มันมีทั้งหมดอายุทั้งหมดนะฮะนายกเขาบอกว่าไอ้การเสนอ
คือหมายถึงว่าแต่ละพักการเมืองเนี่ยเสนอลดงบของกระลาโหมเนี่ย
ต้องไปดูที่กระทรวงด้วยมีงบเท่าไหร่โดยเฉพาะกระลาโหมเนี่ย
แต่ละหน่วยงานมีงบอย่างไรทำส่วนไหนเพิ่มส่วนหนึ่งต้องไปจัดซื้อของใหม่ใหม่
แทนของเก่าที่ชำรุดเราใช้มานานยี่สิบสามสิบปี
อย่างมันก็หมดอายุซ่อมจนไม่รู้จะซ่อมอย่างไรแล้ว
ยุทธโปรกรณ์ขนาดหนักต้องมีไม่อย่างนั้นจะเทียบเคียงประเทศอื่นเขาไม่ได้
มีปัญหาฝึกร่วมกับต่างประเทศการลาดตะเวนของชายฝั่งทะเลนะฮะ
เมื่อมีภูมิภาคมีปัญหาอีกขอให้คิดตรงนี้ด้วย
และหลายกระทรวงก็มีการเพิ่มงบคือเขาบอกว่า
ทำไมกระลาโหมเนี่ยตั้งแต่นายกประยุทธ์มาเป็นนายกเนี่ย

ขึ้นก็แค่ตัดลงมาหน่อยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกต่ออีกว่า

นะได้ฟังเพลงฮิตในช่วงนี้หรือยัง
นายกสวนกลับไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง
สามอย่างไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง
จะบอกว่าฟังก็ไม่ฟังคุณแม่เพราะเพราะมีคนก็เปิดก็ได้ยินว่า

วานนี้ตอนแรกที่เขาบอกว่าจะเปิดให้เปิดตามวิทยุของทหารทั้งหมดซึ่งก็

หมด ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยห้าสิบสถานีแต่บางคนก็บอกมีถึงสองร้อย สามร้อยสถานีเพราะ

ไปอีกหนึ่งข่าวค่ะเขาบอกว่าแพทย์ชี้พาราควอต
ทำให้มีผู้ป่วยมะเร็งเพิ่มขึ้น
ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวมาฟังว่าไอ้พาราคอตที่ว่านี่มันคืออะไร
ผู้สื่อข่าวก็รายงานวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
นายแพทย์ธีรวัตรเหมะจุธา
เป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร
ก็เปิดเผยบอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะ
ประเทศไทยนั้นมีการอนุญาตให้ใช้สารเคมี
ในการกำจัดวัชพืชและแมลงมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิด
ซึ่งมี สาม ชนิดค่ะที่มีอันตรายต่อสุขภาพ

แต่คณะกรรมการวัตถุอันตรายมีมติไม่ยกเลิกการใช้
ได้แก่พาราควอต คอไพริฟอตนะคะแล้วก็ไกโคเฟส
พวกนี้เนี่ยมันส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในพวกวัตถุอันตรายทั้งหลาย

ทั้งนี้ถ้าหากเข้าสู่ร่างกายก็สามารถเข้าได้หลายทางด้วยกัน
ก็จากการสูดดมสารที่ระเหยในอากาศ
จากการสัมผัสสารที่ตกค้างในน้ำบริเวณพื้นที่การเกษตร
และอะไรแบบนั้นและจากการทานพืชผักที่มีสารเหล่านี้ตกค้างอยู่

ถูกทั้งนี้เนี่ยจากการรายงานก็บอกว่าถึงแม้จะมี
ถูกค่ะมันส่งผลทุกอย่างเลย
แม้จะมีการรับสารนี้เข้าสู่ร่างกายในปริมาณน้อย
แต่ว่าสะสมเป็นระยะเวลานานเหมือนพี่เหมียวพูด
เข้มข้นของสารจะมีผลต่อสมอง
ทำให้เป็นโรคสมองเสื่อมแล้วก็โรคพากินสัน
ซึ่งปัจจุบันนี้พบผู้ป่วยโรคนี้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คนต่อ หนึ่งแสนประชาก

และหากสัมผัสเป็นระยะเวลานานหรือสัมผัสโดยตรงแบบเฉียบพันธ
ก็จะมีผลต่อผิวหนังทำให้หนังเน่าเนื้อเน่า

นอกจากนี้ค่ะยังพบว่าสารเหล่านี้
ยังไปทำให้ระดับภูมิคุ้มกันต่ำลง
และต่อต้านกระบวนการป้องกันพิษในร่างกาย
ทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายขึ้นไม่ได้บอกว่าจะทำให้เป็น
แต่มันทำให้เกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ
สำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรม

ที่มีสารเหล่านี้ตกค้างอยู่นั่นแหละค่ะ

และที่สำคัญเลยการล้างผัก

ก็ไม่สามารถล้างสารปนเปื้อนออกได้ทั้งหมด

เพียงแค่ร้อยละสามสิบถึงหกสิบเท่านั้นเอง

ก็ยังอยู่มันไม่สามารถทำลายสารปนเปื้อนพวกนี้ได้

แม่ที่ตั้งคันที่รับสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย
สารเหล่านี้ก็สามารถถ่ายทอดไปสู่ลูกได้
ทำให้เด็กเนี่ยนะคะก็มีสติปัญญาอ่อน
มีแบบสามารถเป็นปัญญาอ่อนได้
มีผลต่อพัฒนาการทางด้านสมอง

สารเหล่านี้สามารถพบได้ในสายสดือเด็กทารก
และขี้เท่าของเด็กทารก

จึงยืนยันได้ว่าในแม่ตั้งคัน
ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกษตรกรก็

ก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับสารนี้เข้าสู่ร่างกายเช่นกัน
ตอบยากเลยทีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะยังไงดี
ในร่างกายแม่ อะไรยังไงดี เคยทำจริงๆเคยเคย

เขาบอกว่าทุกวันนี้ข้าวที่เรากินกันอยู่เนี่ย

คือแบบว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็ตั้งแต่อย่าลืมว่าข้าวตั้งแต่เริ่มต้นนะตั้งแต่หวานเนี่ย
ถ้าเจอปุ๋ยตั้งแต่แรกคือมันสร้างมะเร็งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการกินข้าวถ้าไม่ใช่คำว่าออร์แกนิค

ผักอย่าลืมว่าผักมันเริ่มจากเมล็ดนะ
แล้วถ้าสมมุติเราไปใช้ไม่ใช่ระบบไฮโดริว
ไฮโดหลงไฮโดลิกเป็นระบบน้ำระบบอะไรก็แล้วแต่
มันก็ มันก็เป็นมะเร็ง ก็อยู่ในนั้น
ถึงบอกว่าไก่เมื่อก่อนเคยอ่านไหมล่ะไก่เขาบอกว่าเมื่อก่อน

วันเราถึงจะได้กินไก่หนึ่งตัวนะเมื่อก่อน

เดือนด้วยซ้ำไปหกเดือนห้าเดือนหกเดือน
แต่ทุกวันนี้เรากินไก่กันกี่วันสามสิบวันสี่สิบวัน
ไม่ใช่หกสิบวันหกเดือน หกสิบวันนานไป
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันสี่สิบห้าวัน
ไก่ยังไม่ทันรู้ตัวว่าเป็นไก่ อันนั้นไก่
เคยเจอปลายังมีฮอร์โมนเลยค่ะ เขาถึงบอกว่า
ก็ยังมีฮอร์โมน คุณหมอเขาบอกว่าวันนี้ไอ้เรื่องอาหารทั้งหมดน่ะ
อย่างที่เมื่อก่อนเราเคยได้ยินว่ากินปลากินปลาสิ
ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดสมองดีที่สุด

วันนี้เขาบอกมันเป็นหน้าที่ที่แบบคุณหมอจะต้องมาบอกความจริงแล้วว่า
แม้กระทั่งปลาแซลมอนที่เรากินกันอยู่
พบเจือเจือเจือปนอะไรกันบ้าง
ที่มันเร่งขึ้นมาที่เขาบอกว่ากินปลากินปลา
ข้าวเองเวลาที่เอามาตรวจสอบจริง
ที่มันจะเป็นมะเร็งได้กี่เปอร์เซ็นต์ผักกี่เปอร์เซ็นต์

เขาก็บอกว่าไม่สามารถจะบอกเราได้ว่า
ของเขาออร์แกนิคแท้เพราะน้ำมันมาจากหลายแหล่ง
ซึ่งเขาใช้เคมีและสารปนเปื้อนหมดเลย
ทีดินที่อยู่ในพื้นที่นั้นบางทีต้องควบคุม
บางทีอาจจะยังไม่ได้ใช้ตั้งแต่ตอนตอนหลังนะคะ
ตอนแรกมันอาจจะมีดินที่เป็นแบบนั้นมาอยู่อะไรอย่างนี้
แต่อย่างที่แบบโครนเธอโครนผุดเห็นไหมล่ะ

ตรงนั้นมันก็อาจจะไม่อันตรายมาก

แต่บริเวณตรงนั้นโชคดีคืออะไรรู้ไหม
ไม่มีสารเคมีเพราะไม่มีการทำเกษตรมาหลายสามสิบสี่สิบปีแล้ว
บริเวณตรงนั้นไม่มีสารเคมีเลยเว้ย

มันก็โล่งใจแทนที่เอาเอาโคนมาพอกหน้าใช่ไหม
แต่คุณแม่ก็สบายคุณแม่อิ่มทิพย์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

ที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ทางออนไลน์เนี่ยนะฮะ

ก็มีแต่การเสนอความคิดว่าจับงูได้

ก็ไม่ใช่ขั้นนั้นแต่อันนี้เหมือนว่าไปเพาะมา

เนี่ยโอ้หนุ่มกัญชัยกับแองจี้มันเป็น

ไปเกิดนะลูกไปไปไป
ไปอีรุดไปไปไปเพราะว่าเป็นงูพิษอยู่ใกล้ตัวเดี๋ยวมันแว้งกัดฉัน
อีรุดไปเข้าป่าไปมันจะได้ลดลดความอมหิต

เวลาที่ฉันปล่อยงูไปงูแองจี้ไปนะแล้วอย่ามาแว้งกัดฉันนะอย่างเงี้ย
เข้าใจไหมงูอีรุดไปนะ

ทีงูผู้ชายไม่กัดดึงเข้าใส่คอสุดดึงเข้าใส่
พ่อสุดฤทธิ์ โอ้ยสอง

เอ้า ไปที่เทศกาลคานิวัลในอาร์เจนตินาบ้างค่ะ

วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ก็มีภาพนาทีเรียกว่าสยอง
ลองไปชมภาพดูก่อนว่าเป็นยังไง อะไรอะ
ก็ปกติเนี่ยเวลาที่มีงาน
ฉลองเทศกาลคานิวาลในอาเจนติน่าเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบว่า
ทุกคนก็จะแบบมีขบวนพาเรท

ศจรรย์มันถล่มลงมา
คือทุกคนกระโดด กระโดดสนุกสนานกันอยู่ แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลองดูภาพอีกที
รวด พรวดเลยอะ คืออย่างนี้ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นจังหวะ
ค้างอยู่ที่ประตูไอ้เสื้อเหลืองกับเสื้อขาว มีประตูใหญ่ ๆ อยู่ข้างหลัง
อ่าอ่า ว่าว่าอ๋อนาง
นางคว้าได้ทัน เขาจับอยู่เขาจับอยู่ไอ้คืออย่างนี้ คือ อัศจรรย์ที่ตั้งอยู่ริมเส้นทางขบวนพาเหรดเนี่ยนะคะ
ก็ซุดตัวลงระหว่างที่ผู้คนกำลังโยกย้ายสายสะโพกเต้นกันสุดเหวี่ยงตามเสียงเพลงนี่แหละค่ะ
ก็เป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนด้วยนะคะโดยภาพจากคลิปวิดีโอมุมต่างๆของพยานที่พบเห็นได้บันทึกเอาไว้เนี่ย
ก็เผยให้เห็นนาทีของอุบัติเหตุที่บรรดานักท่องเที่ยวนับร้อยคนยืนอยู่บนอัศจรรย์ที่ทางงานเนี่ยเขาจัดเตรียมเอาไว้นั่นแหละค่ะ
ทีนี้ในช่วงจังหวะที่ขบวนพาเรทเดินผ่านมาด้านหน้าพอดีนั่นน่ะ ต่างโยกย้ายแล้วก็กระโดดอยู่บนอัศจรรย์
จนกระทั่งไม่อาจจะต้านทานแรงได้ไหว
อัศจรรย์ก็พลังคลื่นลงมาเลย
ต่อหน้าต่อตาของทุกคนทีนี้มันก็มีเสียงกรีดร้องของผู้คนที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

ทีนี้ขบวนผลิตทุกอย่างชะงักหมด

โดยในงานเทศกาลคานิวาลในอาเจนติน่าก็จัดขึ้น
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์เบื้องต้น
มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะสามสิบสี่ราย
รายได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
เพราะว่าจำนวนชั้นมันเยอะนะเวลามันทลายลงมา
เยอะมากนะคงจะเหมือนงานสงการบ้านเราอะไรอย่างนี้เนาะ
แต่ก็ยังโชคดีค่ะที่ไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตนะคะ
ขณะที่นายกเทศมนตรีประจำเมืองก็ออกมาขอโทษ
แล้วก็แสดงความเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแรงกระโดดของผู้คนมหัศจรรย์หรือเปล่า
ทำให้ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ไหวอะไรแบบนี้ หรือว่ามันแข็งแรงไม่
พออะไรอย่างเงี้ย เล่นทุกปีคงจะมีน็อตน็อตหลวมบ้าง นั่นแหละค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำนักข่าวซินหัว
เผยเรื่องราวของในหวังห่าวหนาน
ซึ่งมีน้ำหนักมากที่สุดในประเทศจีนเขาหนักถึงสามร้อยสามสิบสี่กิโลกรัม
แต่เขาได้ผ่าตัดและปรับเปลี่ยนการผ่าตัดลดน้ำหนัก
และปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตและสร้างสุขภาพที่ดีขึ้น
คนนี้นะคะเขาอยู่ที่เมืองหลายอูมณฑลซันตรง
ทางตะวันออกของจีนเดิมทีเนี่ยเขามีน้ำหนักถึง สามร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม
ก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบ
ซึ่งเป็นการผ่าเอาส่วนท้องเขาออกไปถึงสี่ในห้า
จากนั้นครึ่งปีต่อมาน้ำหนักเขาจาก สามร้อยสามสิบสี่ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลกรัม
นายแพทย์ของโรงพยาบาลฉีหลิวในมณฑลชันตงเนี่ย
ที่รับผิดชอบในการผ่าตัดของในหวังให้สัมภาษณ์ว่า
การผ่าตัดไม่ได้ส่งผลกระทบต่อระบบการย่อยอาหารของเขาแต่อย่างใด
หวังแค่ต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนที่จะกลืนลงไปเท่านั้น
ขณะที่ในหวังเปิดเผยว่าจากการผ่าตัดเนี่ยเขายึดคติ
กินให้น้อยออกกำลังกายให้มากนั่นจึงเป็นเหตุให้เขายิ่งผอมลงอีก
โดยช่วงวันหยุดยาวตรุษจีนที่ผ่านมาเขาไม่แตะต้องเนื้อสัตว์เลย
ทั้งในช่วงงานรวมตัวของครอบครัวและงานเลี้ยงต่างๆด้วย
ก่อนหน้านี้ในหวังต้องทนทุกข์ทรมานจากปัญหา
มันสะสมในตับในหัวใจและปอด
น้ำหนักมากเกินไปของเขามันทำให้เกิดอาการเหล่านี้นะคะ
โดยอาการเหล่านี้ทุเลาลงหลังจากที่เขาผ่าตัด
และก็รักษาภาวะการหยุดหายใจขณะหลับ

เช่นเดียวกันนอนกลนทุกคืนตอนนี้ก็ทุเลาลงหมด
ซึ่งก็ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนสุขภาพดีทั่วไป
ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ใช่ไหมคะ

เขาจะลดน้ำหนักให้ต่ำกว่าร้อยกิโล
ภายในสิ้นปีนี้ก็ตอนนี้ก็สองเดือนละ

ภายในครึ่งปีมันเร็วไปไหมอะ

กับคนที่แบบเมืองไทยเขาใช้ ของเมืองไทยใช้วิธี ตัดพุงออกไป

ปลูกที่โรงพยาบาลเขาปลูกกระเพาะเอา

มันก็ไม่รู้ของเมืองไทยยังไม่เก่งขนาดเนี้ย อืมอันนี้
เพราะว่าถ้าสมมุติดูดไขมันธรรมดาเวลามันตีกลับมา

เขาอ้วนจนกระทั่งเขาอาจจะตายได้แล้วแหละ
เขาก็เลยต้องใช้วิธีผ่าตัดเอากระเพาะเอา

ด้วยเนาะไม่งั้นมันไม่ช่วยกัน
หรือแม้กินได้แต่ก็ออกกำลังกายบ้าง
ต้องออกกำลังกายแต่ชีมวลกายก็เท่าตัวนะฮะ

ก็ยังต้องเหลือสักแปดสิบเก้าสิบไหม
ใช่ไหมใช่อีกหนึ่งคนคุณคุณตั๊กกะแตนชนระดาไปว่าใคร
นั่งเหมือนข้อศอกหมานี่หมายความว่าไง ข้อศอกหมาเป็นยังไงวะ
ไม่เข้าใจอะ ด้านๆเป็นหินหิน ดำดำย่นย่นของมันเนี่ย

อันนี้ก็น่าเกลียดแต่ข้อศอกหมาเห็นไหมหมาก็ถูไปถูมา

การแนะแหนของมันมาก ถ้าเกิดหน้าหนูได้ครึ่งข้อสองหนูก็ดีใจแล้วนะเมีย

กูอยากจะปล่อยงูพิษแล้วกูจะให้เขาสลักตรงงูพิษ

ทีนี้ปล่อยไปก็ไม่ได้มีความหมายจริง

นะฮะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บอย่างตั๊กกะแตนชนระดา
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรสะกิดต่อมให้เจ้าตัวเนี่ยถึงกับหัวร้อนเลย
จนออกมาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ด้วย ประโยคที่อ่านแล้วสะดุ้งมากจำไม่ ได้ เลย
รู้สึกรังเกียจคนที่ดูถูกคนอื่นว่าขี้เล
ทั้งที่หน้าตาตัวเองเหมือนข้อศอกหมานี่
กดไลค์สี่หมื่น มีความเห็น สองจุดสี่พัน
หลังจากนั้นนะฮะก็มีอีกหนึ่งโพสต์ที่มาแรงไม่แพ้กัน
ต่อให้เอาเนื้อมาวางตรงหน้า ควายมันก็เลือกกินย่าอยู่ดี
มันไม่ได้โง่นะแต่มันเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวมันเอง

สู่กันโลดแปลว่าอะไรอะ สู่กันโลดสิ
คืออะไร สุกโลดสี เพลงใหม่เขาที่เขาฟิเจอ
สุกโลสีเนี่ยเหรอ กันว่ามาหากัน
แล้วก็งานนี้ทำเอาแฟนสงสัยว่าไอ้ตั๊กกะแตนออกมาโพสต์แรงขนาดนี้
ต้องการจะสื่อถึงใครหรือคาดเดากันไป
ตะกะแตนหมายถึงคนต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมา
นางเพิ่งโดนแย่งแฟนไปไม่ใช่เหรอแองจี้
นานแล้วคุณแม่เขาก็จนจนเขา

เลิกแล้วเขาก็ได้เพลงอะ
หลังจากเลิกกับผู้ชายคนนั้นเขาก็เพลงเขาก็ดังมาสามสี่เพลง

ด่าอะไรอย่างเนี้ยอ๋อเหรอโอ้นังดังนังนี่ไงดีเจย์พ็อกพรไง
ใช่เป็นดีเจ เต้นด้วยแล้วก็ฟังพบพรอยู่กับพี่วูดดี้ คุณตั๊กแตนชลดาเขาชอบอยู่กับพี่
อ๋อจะไปทำไอ้วูดดี้สเตชั่นอะไรนะ หนูเห็นเขาไปด้วยกันบ่อย
หรือเขาด่าพี่วูดดี้หรือเปล่าคุณแม่ อ้าวอ้าวอ้าว แล้วเขาไม่ด่าหรอ
หรอกมั้งเพราะเขารักกันอยู่ ครั้งที่แล้วที่เธอถามว่าไอ้ดำเป็น
ด่าดาราคนนั้นจะโทรไปถามดาราคนนั้น ดาราคนนั้นบอกเปล่าพี่
ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่ไงเธอมาหาว่ารัศมีแขด่าดาราคนนั้นไม่ใช่นะเธอ
แล้วเขาด่าใครคุณแม่มันด่าทีมวอลเล็บบอลมัน อ้าวไม่เกี่ยวเลยแองจี้เอ้ย
มันเป็นเพื่อนกันนะกับดาราผู้หญิงที่เธอบอกอะ มันเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
เอาคุณแม่วันนี้สนิทพรุ่งนี้ก็ไม่สนิทก็ได้ สมาคมเดียวกันนะ
ไปกินข้าวกินปลาด้วยกันนะ ด่านักวอเล็กบอลทำไมต้องด่าเออกระเหลือขนาดนั้นคุณแม่
ด่าเงียบก็ได้ไปด่าที่สนามก็ได้ไม่ต้องมาด่า สงสัยต้นหอมสอนไงเธอ
ต้นหอมสอนให้ด่าไงเธอเพราะตอนนี้เป็นลูกสาวต้นหอมไงอืม
ช่วยต้นหอมเลี้ยงลูกเนี่ย งั้นก็คือไม่มีใครรู้ว่าเขาพูดถึงใครนั่นแหละ ใครอะนางด่า
ใครก็ไม่รู้แต่ก็คนก็อุ้ยเมื่อกี้พี่เมียวบอกยอดไลค์เท่าไหร่นะ
สี่หมื่น แชร์สองหมื่นแล้วก็
มาดูดีเจคนใหม่นะคะลุกเป็นไฟแล้วค่ะวงการดีเจลุกเป็นไฟแล้ว

นี่ไง ลุกเป็นไฟ

เปลี่ยนบทบาทมาเป็นดีเจลีน่ากาแล็กซี่ อีบ้า ที่เปิด อีบ้าลีน่า โอ้ my god แอดมินเพจดูสวีทนะคะ
ระบุว่าแม้รีน่าจังจะลงเล่นการเมืองไม่ได้

เธอกลับมาในฐานะดีเจน้องใหม่
ใช้ชื่อว่าดีเจลีน่ากาแล็กซี่
วันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ
วงการดีเจจะลุกเป็นไฟ

แต่ว่าตอนนี้ต้องย้ายแล้วเพราะว่าร้านที่จะไปเปิดเนี่ย

กลุ่มแบบว่าปาร์ตี้กันแบบสวย
คนลงชื่อว่าจะมาเยอะมาก มาเยอะมากคุณแม่

เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ดีเจก็มีสองแบบนะคุณแม่คือแบบว่า
รันเพลงที่เขาเปิดไว้แล้วก็เปิดให้เขาฟัง
เหมือนดีเจวิทยุทุกวันนี้ แค่หยุดพูดใส่ไมค์แล้วก็เปิดยาว ก็นั่น
แต่เวลาจัดรายการเธอต้องเปิดเอฟเฟคเองป่ะ?
ดิฉันไม่เคยแบบดิฉันเป็นคนที่โดนเออเอาเปรียบมาตลอดเอทามเอาเปรียบมาตลอด
ทำไมจัดสามชั่วโมงไม่จะเคยได้หยุดเลยของคนอื่นก็เปิดเพลงกันชั่วโมงนึงพูดทีนึงเธอ

เขาจัดหนึ่งชั่วโมงก็ได้ฟังเจ็ดแปดเพลงนะแต่คุณแม่ได้ฟังเพลงเดียว

ก็ชัดเขากับฉันแต่ฉันอยากเอาเขามาสัมภาษณ์อีก

ค่ะพี่พี่ไม่กล้าเรียกใครมา
ข่าวด่วนว่า บอกว่าเนี่ยคาราเกอร์เฟลที่ดีไซเนอร์เสียชีวิตแล้ว อ๋อเหรอ

ในตำนานจากไปแล้วด้วยวัยแปดสิบห้าปี
ที่เขาเราเพิ่งเห็นเขาออกงานอยู่เนอะ

คนนี้ ใช่ ใช่ เราออกแล้วนะด่วนเนาะ อืม
อีกหนึ่งคนมาที่ข่าวนี้

ไม่ได้เห็นข่าวคุณชามนานมากเลยทีเดียวนะคะ

ว่าตัวเองจบชีวิตคู่กับสามีฝรั่ง

ไม่ค่อยเห็นคุณชามลงรูปคู่กับสามีฝรั่งของเขา

พร้อมกับมีข่าวลือว่าสาวชามเนี่ย

และถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกายด้วย

ก็เลยไม่พลาดที่จะสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ
มีกระแสออกมาว่าตอนนี้เลิกกับสามีฝรั่งแล้ว
คุณชาบอกว่าอุ๊ยแล้วก็เงียบไป
คือชามแล้วก็หยุดอีก

ความสัมพันธ์ก็ห่างกันมาแล้วสักพักค่ะ

ตอนนี้ชามเองก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรค่ะ
ชามขอเวลาอีกสักแป๊บนึงได้ไหมคะ

นักข่าวก็ยังถามต่อว่าเรียกว่าต่างคนต่างอยู่ได้ไหม
ด้วยความที่เขาต้องกลับไปทำงานที่ประเทศของเขาอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้ชามอยากจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมากกว่า
นักข่าวก็ถามต่อบอกว่ามีข่าวออกมาว่า
มีการลงไม้ลงมือถึงขั้นใช้ความรุนแรงกันเลยทีเดียว
คุณชาบอกว่าไม่มีค่ะไม่มีไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
สถานะที่เราใช้ว่าแยกกันอยู่นานหลายเดือนแล้วใช่ไหม
คุณชามบอกว่าค่ะแล้วก็ยิ้ม
ส่วนเกิดขึ้นนานหรือยังกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวขอเวลาชามสักพักได้ไหมคะ

มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
คุณชาบอกว่าไม่มีค่ะเป็นเรื่องของเราสองคนล้วน
ตอนนี้สถานะของเราคืออะไรชามก็ยังตอบไม่ถูก
น้องก็ยังยิ้มอยู่ใช้คำว่าโสดได้ไหม

แสดงว่าเรายังหวังอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม

ยิ้มชามอยากไปเคลียร์กับความรู้สึกของตัวเองก่อนค่ะ
คำถามสุดท้ายถามว่าเรายังทำใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
คุณชามบอกว่าชามอยากจะตั้งสติค่ะ
ตอนนี้ก็กลับมารับงานในวงการ
มีความสุขกับงานที่ทำตอบมาแค่นี้
ส่วนเรื่องอื่นที่ว่าเลิกลากันจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาออกมาพูดเอง
โอเคเมื่อกี้นี้ขอตามจากผู้สื่อข่าว

สำหรับข่าวต่างประเทศรายงานว่าคาลากาเฟล

หรือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการแฟชั่นเนี่ย
เสียชีวิตลงที่กรุงพารีสนะฮะด้วยอายุ แปดสิบห้า ปี
ผู้นี้เสียชีวิตอันเนื่องมาจากปัญหาสุขภาพ
บรรทอนเจ้าตัวมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์นะฮะ

อย่างไรก็ตามก็เดี๋ยวทางไทยรัฐก็จะมามารายงานให้

ก็ได้มีการลงอะไรนี่นี่นี่นะฮะ

เดี๋ยวก่อนเนาะก็เดี๋ยวแป๊บ
ไม่ไว้อะไร เฟลนิดนึงคุณแม่ลูกผู้ชายหายไปก่อน

แต่เขาก็ดีไซน์ให้หลายแบรนด์ใช่ไหมครับ
แต่ดังสุดก็ชาแนล

เซ็นทรัลเวิลด์ อายุเยอะเนอะ

คาลากาเฟลเนี่ยจริงแล้วเคยมาร่วมงานกับแบรนด์ไทยด้วยนะฮะ

ได้ร่วมกับคารากาเฟลก็ทำเป็นหลายอย่างมีกระเป๋าที่เป็นรูปแบบ
คือสัญลักษณ์ของคาราคาเฟลเนี่ยก็จะเป็นรูปแมวเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นถามว่าคนไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสรู้จักกับคาราคาเฟล
คือถ้าสมมุติเสื้อผ้าของเขาเนี่ยอาจจะแพงไปเยอะเหมือนกัน
แต่เขาก็จะทำแบรนด์เขาที่ไม่ได้แพงมากนะ
แต่คนไทยจริงที่ได้มีโอกาสใช้ของคารากาเฟลหลักพัน

แล้วตอนนี้มันก็รู้สึกมันกำลังเซลล์อยู่ด้วยใช่ไหมฮะอ้าวนิววงศกร
ช่องเจ็ดแล้วเหรอ แต่ก็มาร่วมงานกับแกรมมี่แล้ว อันนี้ข่าวลือจริงเลยเพราะว่าอย่างนั้นนะ

นี้โอเค โอเค รู้อยู่แล้วนี่ แหม แล้วจะถามทำไม ไม่เป็นไรดูเหนื่อย ฮะ นิววงศกรก็ลือลือกันอยู่ใช่ไหม

อ๋อ จริงๆปีนี้นะคะหมดสิ้นปีนี้แล้วครับเป็นอิสระแล้ว

วันหนึ่งคุณโตพอที่ดูแลตัวเองได้ก็ไม่ต้องมีสัญญาเป็นกระดาษแล้ว
แต่มีสัญญาใจกันครับยังไม่จบครับ
ผมยังทำงานช่องเจ็ดได้ครับเพียงแต่ไม่มีสัญญาเท่านั้นเองครับ
ส่วนที่บอกว่าเขาชวนให้เป็นผู้จัดนั้นไม่น่าจะจริงครับ
ผมก็เคยเห็นเหมือนกันแต่ไม่ได้มีมาพูดอะไรเพราะไม่จริง

เขาทำให้เซ็นก็เล่นที่ไหนก็ได้ใช่ไหมถูก

แต่ทางผู้จัดผู้ใหญ่เขาคุยกันก็รอวันที่มีหรือแถลงข่าว

มันต้องเกิดขึ้นกับทุกคนมันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องใหม่
เพียงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจจะปรับตัวไม่ได้หรือยังไม่ชิน

ไม่แต่นโยบายของช่องเจ็ดคืออายุถ้าเกิน
ไม่เขาบอกอายุเกินแต่ถ้าไม่ใช่ตัวถ้าไม่ใช่อ้ำไม่ใช่เวีย
เกินยี่สิบห้ายี่สิบหกเขาก็ไม่เขาก็ไม่ต่อแล้วนะ
เขาจะตอบเป็นแบบว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เกินยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเดี๋ยวนี้เด็กเล่นพระเอกกันสิบแปดสิบเก้านะ

มาฟังอีแพทย์ตบปากมาเบะปากอะไรใส่
ฉันอีบ้า โอ้โหนี่ก็จับ นี่คือตั้งแต่วันนั้นที่พี่พูดเรื่องเขา ไม่จบแล้วนะ ไม่ใช่ คน น่ะมาฟ้องฉันยังไงรู้ไหม เรื่องเขา
ก็จะส่งจะส่งอย่างนี้นี่ก็จะส่งมาหาฉันทางเออก็จะส่งมาหาฉันทางเออ direct message มีคนส่งมาทางไอจีเนี่ยนี่หมายถึงคุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วส่งมาหา

อะไรอย่างเงี้ยฉันบอกเหรอตบปากนะแพทย์ ไม่เขาบอกว่าคุณแม่ไม่

เขาก็จะส่งมาให้ฉันดูอย่างงี้อะ เนี่ยฉันเห็นนะเพชร ฉันเห็น ไอ้เพชร ไอ้บ้า นะฮะ นี่ไม่ได้ตื่นมาดู
เป็นผู้หญิงสาวที่สืบเลือดมาจากหมอผี

มันสืบสืบทอดทางสายเลือดเชื่อไหม
คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อมูไนท์วันนี้เนี่ยแหละครับคือมรดกสายเลือด
นางอยู่กับโลกออนไลน์นางอยู่กับความทันสมัยนางก็อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่นางสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ตั้งแต่เด็ก
แต่ด้วยความที่นางไม่เชื่ออะไรเลยนะ
ก็เลยชอบทดสอบในการสื่อสารกับวิญญาณของตัวเองอยู่บ่อย
แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย
แม่ค้าออนไลน์นะฮะอยู่กับเทคโนโลยีแต่วันนี้
คุณจะดูแล้วกันว่านางจะสื่อสารแล้วมันจะช่วยคนได้ยังไง

วันนี้มาครับบูชานะคะเชิญท่านไปเวียนเทียนนะคะ

ไปดูละครนี้ชื่นใจเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเรากลับมาเจอกัน
สวัสดี ค่ะ ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะ